ท่านผู้ชมครับพูดถึงรังพึ่งเนี่ยนะฮะเจอที่ไหนต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาจัดการให้หน่อยนะ
ค่ะ รังต่อรังแตนอะไรพวกนี้ด้วย
ยิ่งพึ่งหลวงเนี่ยเป็นพึ่งที่ดุที่สุด ใหญ่ที่สุด ตัวใหญ่
วงตระกูลพึ่งทั้งหมดแล้วรังเขาเนี่ยเป็นรังธรรมชาติ
ที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยมีอยู่รังหนึ่งนี่ฮะ
ใหญ่ด้วยอยู่หน้าโบสถ์เลย ชาวบ้านสองร้อยกว่าคนกำลังแห่นาค
ในงานบวชจะเข้าโบสถ์อยู่แล้วรอบสามแล้ว
กำลังจะโปรยทานแล้วปรากฏว่าฝูงนกพิราบ
มันบินไปชนรังพึ่งหลวงขนาดใหญ่รังนี้ฮะ พึ่งนี่แตกรังครับ
บินไล่ต่อยชาวบ้านเจ็บไปสามสิบกว่าคนนะฮะ
ต้องช่วยกันประถมพยาบาลนะครับแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลโพประทับช้างนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่า กำลังจะแห่หน้าเข้าโบสถ์กันที่วัดสะประทุม
อุปสมบทหมู่ด้วยชาวบ้านมากันสองร้อยกว่าคน
แห่หน้ากันรอบสามแล้วนะครับกำลังจะโปรยทานและฝูงนกพิราบ
บินไล่กันมาแล้วชนรังพึ่งหลวงขนาดใหญ่
ที่อยู่ตรงชายคาของโบสถ์ พึ่งในแตกรังวินว่อนเลยนะครับ
ตอนนั้นก็ชุนละมุนเลยก็พากันวิ่งหนีฝูงพึ่งกันแบบกระเจิงกันหมดนะครับ
มีคนถูกพึ่งต่อยหน้าตาตัวเนี่ยบวมปูดไปหมดสามสิบกว่าคน
ในจำนวนนี้สิบคนอาการแพ้แล้วก็บวมมากนะฮะ
ต้องส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปที่วัดสะปฐุมนะครับเพื่อสอบถามเรื่องดังกล่าว
นายสมชายแก้วทรัพย์วัยยาวัชกรของวัด
บอกว่าจริงแล้วช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงที่ทำพิธีก็จะเสร็จแล้วนะ
เป็นช่วงที่ชาวบ้านกำลังจะใส่บาทพระใหม่แล้ว

ส่วนรังพึ่งหลวงอยู่ที่หลังคาโบสถ์มานานนะ
แต่ก็ไม่เคยไปไล่ต่อยไล่ทำร้ายใคร

ก็ไม่มีปฏิกิริยาว่า
เพิ่งจะบินลงมาต่อยนะ
แล้วทีนี้พอพระบวชเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่ทีนี้พระจะเดินออกจากโบสถ์
แล้วทีนี้มีนกพิราบฝูงนึง

ก็คือบินมาชนรัง
พอชนรังปุ๊บ ตัวก็ตกลงมา
พอตัวตกลงมาปุ๊บคนที่รอที่จะใส่ย่ามพระ
ใช่ไหมฮะ ใส่ปัจจัยย่ามพระ ใส่ปัจจัยย่าม
ทีนี้ก็ คนก็แตกฮึ่มเลยก็

เกาะตลอดครับไม่เคยไม่เคยมีการต่อยอย่างนี้สักทีนึง

แต่แต่งานบวชมันมีหลายงานแล้วนะ อ่า

เพิ่งครั้ง ครั้งนี้ครั้งแรกเลย ใช่ครับ

ผมละกลัวจะเกิดครั้งที่สองจังเลยเนี่ย
ก็ทางโรงพยาบาลโพประทับช้างบอกว่า
ผู้ที่บาดเจ็บจากการถูกพึ่งต่อยที่เข้าโรงพยาบาลตอนนี้ก็
ปลอดภัยแล้วก็กลับบ้านได้หมดแล้วนะฮะ ค่ะ